ชนบุรีครับเขาบอกว่าร้านนี้ยืนหนึ่งในย่าน พัทยาเหนือ ค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่บอกว่าแม่ค้าแซ่บ

เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ยังเปรียบเทียบกับแรดอยู่เลย ดูก่อน

เป็นเจ้าของร้านแม่ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือ

ในเน็ตเขาดังในเน็ตเบิร์ตตามเขาอยู่ พี่เบิร์ตตามอีกแล้วเหรอ พี่เบิร์ตตาม
เรื่องพวกนี้พี่ตามตลอด ต้องตามนี่จะได้มาเล่าข่าวถูก
มาปรับสูตรให้มันแซ่บสะใจมีเกาเหลาหม้อไฟซุปเปอร์หมูเตี๋ยวเรือ
เกาเหลาเนื้อน้องลายมาว่ะพี่เบิร์ตมีเพิ่มไข่ยางมะตูมด้วยนะ
กากหมูเจียว หมู สะเต๊ะแหนมคลุกปอเปี๊ยะเกี๊ยวทอดลูกชิ้นปิ้งโอ้ยหลายอย่างเหลือเกิน อา ค่ะ
ส่วนใหญ่มาไม่ได้กินมาถ่ายรูปกับแม่ค้า

ถ่ายสิถ่ายกับก๋วยเตี๋ยวเรือถ่ายกับก๋วยเตี๋ยวเรือ
สาบาน สาบานสิฟ้าผ่ามาตรงนี้แหละ
ใครอยากจะลิ้มลองความแซ่บแวะไปกันได้
ร้าน เปิดทุกวันนะ โอ้โห คุณผู้ชมไม่หยุดใช้ตังค์เลยเว้ยค่ะ อา

เบิร์ตเป็น เอฟ ซี นะจริงนะไปไล่ดูนะเบิร์ตไปกดไลค์อยู่นะ

เปิดเก้าโมงเช้ายันแปดโมงเอ้ยหกโมงเย็น
เดี๋ยวตั้งสติก่อนตั้งสติ

อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาริมถนนสุขุมวิทนะครับ
ด้วยนะครับเดี๋ยวไปฮะเดี๋ยวไปเลย ครับ ครับ
ก็ทิ้งภาพนานเหลือเกินเออนะครับ